เป็นอุทาหรณ์สอนใจหนุ่มคนหนึ่งเขาใช้

ปรากฏว่ามาเจอฝาท่อนะครับ

โพสต์ให้เห็นถึงอุทาหรณ์นะครับไทยรัฐทีวีเราก็ทำภาพกราฟิกมาให้ดูกันด้วยเขา อ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาบาดเจ็บจน
สวัสดีไปโพสต์ Facebook ไว้ใน Facebook ของตัวเอง
โพสต์ภาพข้อความเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
หลังประสบอุบัติเหตุตกท่อระบายน้ำในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหก
บริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ
ซึ่งขณะเขาก้าวขาลงจากรถไม่กี่ก้าวนะคะ จู่ๆค่ะขาซ้ายก็ตกลงไปในรูตะแกรงเหล็ก
โดยซี่เหล็กก็ได้บาดขาจนเป็นแผลยาวสามแห่ง ทั้งบริเวณต้นขาแล้วก็หน้าแข้ง
ปากแผลค่ะกว้างมากเวอะลึกถึงกล้ามเนื้อ แล้วก็ผิวหนังฉีกออกจากกันนะคะ
ซึ่งแพทย์ก็ได้ทำการรักษาเย็บแผลไปทั้งหมด หนึ่งร้อย เข็ม
สุดยังคงต้องแอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะรอดูอาการ เนื่องจากบาดแผลอาจติดเชื้อ
เพราะซี่เหล็กนั้นสกระปกแล้วก็มีการขึ้นสนิมด้วยค่ะ
มีรูขนาดใหญ่เท่ากับขาหนึ่งข้างพอดี

ก็เรียกว่าบาดเจ็บกันขึ้นมาจนถึงต้นขานะครับ

นอกจากนี้เจ้าของโพสต์ยังระบุด้วยว่า

จนทราบว่ามันเคยมีเหตุอุบัติเหตุแบบนี้
เกิดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็มีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็คือสำนักงานเขตจตุจักรเรียบร้อยแล้ว

ล่าสุดค่ะนายวัชระได้โพสต์ข้อความอีกครั้งหนึ่งโดยก็ชี้แจงว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้
หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วหนึ่งวัน เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปซ่อมฝาท่อที่ชำรุด
ด้วยการเปลี่ยนฝาท่อใหม่เรียบร้อยนะคะ อืม
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ ไปรีบเปลี่ยนนะฮะ แต่ว่า มันน่าเสียดายตรงที่ว่าคนแรกไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลไงนะ ใช่
ก็เลยทำให้การแก้ไขช้าหน่อยนะมาเกิดกับคนที่สอง